คุณผู้ชมไปดูเหตุไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นกับหนุ่มคนนึงนะคะ

ทีนี้จังหวะจะเดินกลับมาเอารถที่จอดทิ้งไว้จะกลับบ้านนะคะ
เดินข้ามสะพานลอยมาอยู่ดีล้มตึงลงไปเลย
ไม่รู้สึกตัวเลยถูกไฟดูดคุณผู้ชม
คือตอนแรกรายงานข่าวบอกว่าเขาไปจับราวสะพาน
แต่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้แตะราวสะพานไม่ได้โดนเลย
แต่เหมือนไฟมันวิ่งเข้ามาหาเขาอะค่ะ

หนุ่มคนนี้ก็คือนายชัยนัทจันสุโยอายุสิบแปดปีนะคะ
ก็โดนไฟดูดนอนหงายอยู่กลางสะพานลอยถนนสุขสวัสดิ์ซอยสามสิบสองค่ะ
กู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์เป็นการด่วน

แจ้งความเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสะพานลอยเลย

เขาเล่าให้ฟังว่าเขาจอดรถเอาไว้ที่ปั๊มน้ำมันนะ
แล้วก็ไปเล่นน้ำที่ถนนเข้าสาร

ก็เดินข้ามจะกลับมาเอารถ
กำลังจะกลับบ้านพักที่ซอยประชาอุทิศสามสิบสองนี่แหละ

จากนั้นจำอะไรไม่ได้เลยสลบเหมือด

คุณผู้ชมเห็นไหมยังมีร่องรอยเหมือนเป็นรอยไหม้อะค่ะ

ชาทั้งตัวลิ้นแข็งพูดไม่ได้

เขาเพิ่งจะเดินทางเข้ากรุงเทพเนี่ย

รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แย่มากเลยอะ
ลอยเฉยเลยนะคะ ทีนี้พอมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็เข้ามาซ่อมแซมสะพานลอยทันทีเลย
ตรวจสอบแล้วไฟมันรั่วจริงรั่วเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
สองร้อยยี่สิบห้า โวลต์ค่ะนี่มากกว่ากระแสไฟที่ใช้ที่บ้านอีกนะ
ก็แก้ไขแล้วเสร็จตั้งแต่คืนวันเกิดเหตุเลย
แล้วก็เปิดใช้สะพานลอยให้ประชาชนข้ามถนนได้แล้วนะคะ
ทีนี้ตำรวจอยู่ระหว่างหารือกับสำนักงานเขตราชบูรณะล่ะค่ะว่า
ชดใช้ค่าเสียหายและค่ารักษาพยาบาลเนี่ยใครจะรับผิดชอบ
จะเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าหรือจะเป็นสำนักงานเขตเดี๋ยวต้องหารือกันอีกรอบหนึ่ง
น่ากลัวนะเขาไม่รู้ว่าจะไปเดินข้ามแล้วถูกไฟดูดไฟช็อตแบบนี้อีกตรงไหน
จะไปรู้ได้ยังไงคะว่าไฟมันรั่วตรงไหนบ้างแล้วคือเล่นสงกรานมาตัวเปียก
คุณนึกออกไหมนะครับช่วยกันตรวจสอบกันด้วยครับ